ก่อนหน้านี้ข้อสงสัยของคุณแม่ก็มีเยอะนะครับ
เพราะว่าทนายกฤษณะออกมาเปิดเผยนะครับ

คุณผู้ชมข้อสงสัยต่างนานาที่คุณแม่สงสัยน่าสนใจมาก
อย่างเช่นกรณีของมีขวดวายตีหัวหรือเปล่า
หรือกรณีใหม่โอ้โหนี่เราก็เพิ่งได้ยินนะคุณนะ

มีการเอาวายราดที่คอของคุณแตงโม

จุดไฟเผาจนมีรอยไหม้หรือไม่
อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยต่างนานาที่คุณแม่แล้วก็ทนาย
ได้ถามกลับไปที่นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะฮะ
นี่ครับทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความที่คุณแม่พนิดา
สิริยุทธโยธินให้เป็นทนายหลักเลยนะฮะ
นายกฤษณะเปิดเผยกับทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีของเรา
ถึงเรื่องของการชนะสูตรศพตั้งแต่รอบแรก
จนกระทั่งจะนำไปสู่การชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบที่สอง
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ที่รังสิตจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ว่าจากเดิมการผ่าชนะสูตรในรอบที่สองจริงแล้ว
ตอนแรกจะกำหนดเริ่มขึ้นวันพระสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม
หรือวันพรุ่งนี้แต่ทีนี้มันติดข้อปัญหาต่าง
มันติดระเบียบต่างจนต้องเลื่อนออกไปก่อน
ยังไม่มีกำหนดด้วยนะว่าจะผ่าเมื่อไหร่นะครับ
ส่วนจากกระแสข่าวที่เมื่อวานมีกระแสออกมา
โอ้โหคุณแม่พนิดาเนี่ยเทคุณหมอพรทิพย์
ยกเลิกกับคุณหมอพรทิพย์นะยกเลิกอะไร
คุณเรื่องนี้นะฮะทนายกฤษณะชี้แจงแบบนี้นะครับ
ทนายกฤษณะบอกถึงกระแสข่าวที่บอกว่าแม่แตงโม

ให้เป็นที่ปรึกษาในการชนะสูตรนั้น
ทนายกฤษณะยืนยันว่าไม่มีการยกเลิกครับ
แต่ที่ยกเลิกคือยกเลิกนัด
ตอนแรกจะมีการนัดกันในวันและเวลาวันนี้แหละสิบหกมีนาคม
แต่ที่ยกเลิกคือยกเลิกนัด
ไม่ได้ยกเลิกให้คุณหมอเป็นที่ปรึกษาในการผ่าชนะสูตรรอบสอง

แล้วก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าที่สำนักข่าวหลายสำนักพาดหัวว่า
มันเป็นการตีความคาดเคลื่อนอย่างมาก
ทำให้คุณแม่ก็ถูกสังคมวิจารณ์ในทางลบ
แล้วก็ฝากไทยรัฐทีวีแก้ข่าวตรงนี้ให้หน่อย
ให้สังคมได้เข้าใจว่าแม่ไม่ได้เทคุณหมอพรทิพย
ตามที่สังคมเข้าใจผิดหรือตามที่

ยกเลิกนัดในวันนี้เท่านั้นเอง
ส่วนการแถลงกับทนายเดชาเมื่อวานนี้นะฮะ
หลังได้รับฟังการชี้แจงจากทางนิติเวศนั้นนะครับ

ว่าคุณแม่ยอมรับผลชนะสูตร
แต่แท้จริงแล้วคุณแม่ยังไม่ได้ยอมรับผลใด
เพียงแค่ยอมรับในขั้นตอนที่แพทย์นิติเวศ
ไล่เรียงลำดับให้ฟังเท่านั้น
และคุณแม่ยังได้ตั้งคำถามกับแพทย์นิติเวศกว่า สามสิบ ข้อ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราทีมข่าวเที่ยงของเรานะ
โอ้โหเมื่อเช้าเนี่ยกริ้งกร้างอยู่แล้วคุณ

ช่วงนี้โทรหาทนายเดชาทุกเช้าค่ำค่ะ

ก่อนนอนเนี่ยถ้าโทรได้โทรแล้ว
และเมื่อเช้าเราโทรถามทนายเดชา
ประเด็นมีดังนี้นะครับ
เรื่องประเด็นข้อสงสัยว่าคุณแม่ตั้งข้อสงสัยไว้สามสิบข้อ
ทนายเดชาเปิดเผยแบบนี้
ข้อสงสัยสามสิบข้อของคุณแม่เนี่ย
เป็นข้อสงสัยที่แม่หยิบยกมาจากโซเชียลทั้งหมด
อย่างเช่นรอยแดงที่หน้าอก

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาบอกว่า

อาจจะถูกเอาวายราดราดตรงคอนะ
แล้วก็เผาเผาตรงคอเผาตรงหน้าอกนะ

แล้วก็รอยตีที่ศีรษะที่จมูกที่ตาและที่ฟันเป็นต้น
นี่คือข้อสงสัยสามสิบข้อของคุณแม่
แต่ฟังทนายเดชาอธิบายกันชัดหน่อยฮะ
อืม เออคือทุก

ฟันหักไง อืม เออ

ฟันหักเนี่ยก็หมายถึงทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่า

อันที่สองโดนทุบหัวก็แสดงว่าต้องเจตนาฆ่าเข้าใจไหม
รัดคอแล้วก็เอาวายเอาวายเอาวายไปสาดไปที่คอแล้วก็จุดไฟเผา
อันนี้ก็แสดงว่าต้องการฆ่า
แล้วก็ส่วนอะไรแผลที่ขาแสดงว่าฟันจนตกเรือ

นี่แหละฮะข้อสงสัยต่างที่คุณแม่สงสัยนะ
ดึงมาจากชาวเน็ตเขาสงสัยเหมือนกัน สามสิบ ข้อ
เขาตอบครบทุกข้อไหมตอบว่าอะไรบ้าง
พอแค่นักข่าวของเราถามว่าตอบว่าอะไรบ้าง
ทุกอย่างที่แม่สงสัยแม่ถามหมดเลย
ร่างของคุณตังโมในรอบที่สองเนี่ยนะ
ยังไม่สามารถที่จะผ่าได้
อ้าวงั้นแปลว่ากำหนดที่นัดเอาไว้วันพรุ่งนี้
หลายคนถามนะว่าจะมีการยื้อเวลาหรือเปล่า
หนึ่งหรือสองจะได้ผ่ารอบสองไหม

หรือสามมีอะไรที่ทำให้ไม่ได้ผ่าอีก

ว่าจริงมันจะมีขั้นตอนมีกระบวนการนะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากทางกระทรวงยุติธรรม
ว่าก่อนที่จะมีการผ่ารอบสองคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ
เขาจะต้องมีการประชุมกันหารือกัน
โดยมีประหลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน
แล้วก็ต้องมีผบตรมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกเป็นสิบกว่าท่านเลยค่ะ

แล้วก็ต้องคุยกันเกี่ยวกับสาเหตุที่จะต้องการผ่าชนะสูตรซ้ำด้วย
ทีนี้ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก่อน
ถึงจะสามารถที่จะผ่าได้
และก่อนจะมีการตั้งคณะกรรมการ
ต้องรอพนักงานสอบสวนในคดี
ทำเอกสารทำหนังสือถึงนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะ ค่ะ

ว่าเหตุผลกลใดถึงต้องมีการผ่ารอบสอง
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ทำหนังสือมาเลย

การผ่านั้นผ่าไม่ได้มันต้องมีคณะกรรมการของ
ติวิทย์ เข้าใจไหม ซึ่งมีประมาณสิบกว่าคนเนี่ยมีปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเนี่ยมีมีผม
ตรมีหมอมีอะไรเยอะเนี่ยนะ มันยังผ่าไม่ได้เขายังไม่ได้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการเข้าใจไหม เออคุณหมอพรทิพย์อาจารย์หมอเนี่ยก็ เข้าใจค่ะ
ยังผ่าผ่าไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหาอยู่ในวันนี้อันนี้คำถามใหญ่เลย ค่ะ เออยังต้องรอเข้า
คณะกรรมการอยู่ เพราะการเป็นการผ่าศพในครั้งที่สอง นะ จะผ่าศพที่สองก็คือต้องพนักงานสอบสวนต้องรายงานไปยังไอ้เนี่ยอะไรนิติวิทย์ ว่ามันมีข้อบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์อย่างไรมีความจำ
เป็นอะไรต้องผ่าสอง เออมันติดตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ

ก็คือให้พนักงานสอบสวนทำเอกสาร

ข้อบกพร่องของการผ่าชนะสูตรครั้งแรกมันเป็นอย่างไร

ทางพนักงานสอบสวนหรือทางตำรวจเนี่ย

แต่ประเด็นคือต้องทำเมื่อไหร่ล่ะต้องรีบสิ
ไม่แต่มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วพนักงานสอบสวน
หรือคนทำคดีหรือว่านิติเวศของตำรวจเนี่ย
เขาจะเขียนไปเหรอว่าข้อบกพร่องของเขาคืออะไร

ถ้าเขาเขียนบอกว่าครบประเด็นครบถ้วน

เรื่องนี้นะฮะพอหนังสือจากพนักงานสอบสวน

มาถึงมาถึงประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ก็อย่างที่บอกไปก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ

จะอยู่ในตำแหน่งอะไรอยู่ในฐานะอะไร
มีอำนาจหน้าที่อย่างไรจะผ่าศพได้หรือไม่
ก็ต้องเป็นขั้นตอนที่ต้องว่ากันต่อไปนะครับ
คือนอกจากดูการที่ตำรวจจะทำหนังสือส่งนิติวิทย์เมื่อไหร่แล้วนะฮะ
ยังต้องรอดูว่าคำร้องในการขอชนะสูตรครั้งที่สองนั้น
ตำรวจจะเขียนถ้อยแถลงถึงสาเหตุว่าอย่างไร

เพราะสังคมกำลังจับตามองบอกว่าโอ้โห
ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับศพคุณแตงโมมาที่พบศพเนี่ย
ถ้านำร่างไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตตั้งแต่แรก

คงไม่เป็นประเด็นคาใจคุณผู้ชมจำภาพเหล่านี้ได้ไหม
จำได้สิคือตอนนั้นกำลังขับรถไป
เหมือนจะไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วอยู่ดีมีการหักเลี้ยวรถ

นี่ฮะมีข้อสงสัยตั้งแต่แรกหักเลี้ยวรถไปทำไม
มีคำสั่งของใครทำให้ร่างของคุณแตงโม
ต้องไปอยู่ที่สถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ

มันเกี่ยวกับทางต้นสังกัดไหม
จะสามารถควบคุมดูแลคดีนี้ได้ไหม
คุณประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทนายรณรงค์
ทนายรณรงค์ก็ออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับกรณีนี้เหมือนกัน
ว่าต้องตอบให้ชัดเจนว่าเพราะอะไรนะ
นี่คือข้อมูลจากทนายเดชาล่าสุด
เมื่อเช้า นี้ที่ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์นะฮะ ล่า ใช่ค่ะค่ะ